โอนอ่อนผ่อนลงมาพอสมควร
คิดว่าสุดท้ายคุณพิทาจะได้เป็นนายกไหมฮะ
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันเป็นช่องทางในการเอาไปอธิบายได้
ซึ่งสวบางกลุ่มหรือหลายๆกลุ่มเนี่ยก็คงจะถามแหละ
นะครับเอ๊ะตรงนี้คุณจะผลักดันไหมอะไรยังไงนะครับ
แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันก็เป็นพันธสัญญาประการหนึ่งนะครับ
ที่บอกว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในฐานะเป็นการผลักดันของรัฐบาล นะครับ
แต่เท่าที่ดูนะครับสวเองเนี่ยวันนี้ก็รุกไปมากกว่านั้นนะครับ
ไปมากกว่านั้นคือว่าเฮ้ยคุณเอาแต่ฐานะความเป็นรัฐบาลไม่ได้
คุณต้องบอกประกันเลยว่าในฐานะพักการเมือง
คุณก็จะไม่ดันเรื่องหนึ่งหนึ่งสองด้วยอันนี้ตรงไปตรงมาเลยนะ
เพราะสวเนี่ยท่านเอาเงื่อนไขเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย
คือส่วนของของสสก้าวไกลที่จะเสนอก็ต้องไม่มี
ห้ามไปแตะต้องนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับ
มันก็เป็นเขาเรียกว่ามันก็เป็นบทพิสูจน์นะครับ
สำหรับพรรคก้าวไกลนะครับขณะเดียวกันเนี่ย
เก้าไกลก็ถอยไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในนโยบายพัก
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลก็ไม่เหลือ
มีทางเลือกที่จะทำอยู่แค่สองทาง ครับ
ทางที่หนึ่งก็คือว่าก็ต้องใช้การประสานทำความเข้าใจ
ซึ่งจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจขอให้ได้ประสานกันก่อนนะครับ
แล้วอันที่สองเนี่ยก็ต้องพยายาม หาการสนับสนุนจากสังคม นะครับ
อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลก็ต้องทำได้ในสองทางนี้นะครับ
แล้วก็สามนะครับผมก็เรียนว่าพรรคก้าวไกลอาจจะจำเป็นนะครับต้องหาตัวช่วย
คำว่าตัวช่วยก็คือว่าผู้ผู้ที่สามารถประสานงานได้นะครับ
โดยที่โดยที่ไม่ต้องเปิดเผยตัว นะครับ อ่า
เช่นอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อะไรกันก็แล้วแต่นะครับ
ซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะครับก็พร้อมที่จะช่วยพรรคก้าวไกลแต่ไม่เปิดเผยตัว นะครับ
ซึ่งก็ต้องไปคาดก็ก็ต้องไปประสานงานผู้หลักผู้ใหญ่เหล่านี้นะครับ
ก็อาจจะต้องไปพูดคุยกับสวไปพูดคุยกับกลุ่มอำนาจต่างๆในสังคมนะครับ
เพราะฉะนั้นช่วงช่วงสองเดือนนี้ก็ต้องรีบทำ นะครับ ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เราเห็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่ากระบวนการในการกดดันนะครับ
ของในปีกของกองเชียร์สนับสนุนนะครับก็ต้องกดดันนะครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นในการกดดันเนี่ยนะถ้ากดดันกันแรงไปนะครับ
กลายเป็นว่าไปทำกันไฟกันไปหมดนะครับมันก็จะมีผลทำให้สวเองเนี่ยก็สามารถที่จะมีความรู้สึก ไม่สบายอกสบายใจได้นะครับ
เพราะนั้นผมถึงบอกว่าเกมเกมหนึ่งซึ่งคนอาจจะไม่เห็นแต่ผมคิดว่าพรรคก้าวไกลจำเป็นต้องใช้แล้วแหละก็คือว่าเรื่องของการมี มีตัวช่วยนะครับที่นอกที่นอกระบบการเมือง นะครับ
แต่อาจจะเป็นคนซึ่งสามารถที่จะเข้าถึงในเรื่องแบบนี้ได้นะครับ
คือหาคนที่ไปช่วยประสานทางสว
ถูกต้องครับแล้ว ไม่ใช่แต่ส วอย่างเดียวนะเพื่อเพื่อจะให้ได้เสียง

ต้องแทบจะทุกกลไกในระบบการเมือง นะครับผมผมหมายถึงกลไกในกระบวนการยุติธรรมในบางส่วนผมหมายถึงกลไกในระบบราชการในบางส่วนด้วยนะครับ อ่า ครับ
ต้องใช้กำลังภายในแล้วล่ะไม่อย่างนั้นเสียงโหวตไม่ถึงแน่อย่างนี้เหรอฮะ
แน่นอนครับวันนี้ต้องเรียกได้ว่าถ้าระดมศักยภาพ นะครับของผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลไม่ว่าในแง่มุมไหนนะครับถ้าถ้าทำได้พรรคก้าวไกลต้องทำ ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ